ไปที่นู่นแหละครับจังหวัดสตูนนะครับ
ไปเรื่องของการสร้างตะก้านะครับ
มาจากเตยปานันนะครับคุณผู้ชม
การสารตะก้านะครับมาจากเตปะหนัน
เป็นพี่น้องของเผ่าซาไกนะครับ
สร้างอาชีพสร้างรายได้แบบใหม่นะครับ

เป็นชุมชนชาวมานิหรือว่าชาวสาไก่
อยู่บริเวณชายป่าริมเขาพื้นที่หมู่ที่สิบ
บ้านนาวังในตำบลน้ำผุด

มีชาวมานิปลูกกระท่อมอยู่สิบสี่หลัง
อยู่รวมกันประมาณห้าสิบคนครับ
ยังชีพด้วยการหาของป่าล่าสัตว์
ขุดมันตามวิถีชีวิตดั้งเดิมในอดีต

แต่ชาวมานี่ก็มีการผลิตฝีมีการ
มีฝีมือในการทำเครื่องจักษานครับ

มีการให้สารจ้องครับผม

เพื่อใช้ใส่ของเวลาออกหาของป่า
โดยฝีมือของชาวมานินะครับ
สารจ้องเป็นผู้หญิงนะครับ
ที่มีความละเอียดและคงทนมากนะครับ
ฝีมือสาวของชาวมานี้นะครับ
บรรจงสารไปเรื่อยนะครับ
นางทิติชายาช่วยแก้วประธานท่องเที่ยว
โดยชุมชนบ้านวังนาในก็บอกว่า
จ้องหรือตะก้าสารของชาวมานิ
สามารถพัฒนาฝีมือต่อยอดได้
จึงส่งเสริมให้ชาวมันอีสานจ้อง

เป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวมานิได้ครับ

สำหรับชาวมานิกลุ่มนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นกลุ่มที่มีบัตรประชาชนแล้วนะ
แล้วก็สร้างกระท่อมอยู่ในถาวรในพื้นที่ตรงนี้เลยค่ะ
ทีนี้นอกจากการสารจ้องแบบนี้แล้วเนี่ยนะ
เขาก็ยังทำแปลงปลูกผักผลิตเครื่องจักษานอื่น
ก็เลยมีการส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
สร้างรายได้ให้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
แล้วก็ชาวมานิถือว่าเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิม
ของกลุ่มชาติภัณฑ์ย่อยของเผ่านิกริโตนะครับ

แต่ว่ากระจัดกระจายอยู่ตามป่าเขา

ไม่ว่าจะที่พัทธลุงที่ตรังที่สตูนที่ยะลานะครับ

แต่บางพื้นที่อาจจะเรียกว่าซาไกเซมงหรือว่าคันนังก็ได้นะครับ

เขาก็ได้รับการส่งเสริมเรื่องของอาชีพเหมือนกัน
แล้วก็เป็นอาชีพที่เขาไปหาสิ่งของจากธรรมชาติ
แล้วก็มาถักมาทอจนกระทั่งได้เป็นสินค้า

เข้าไปอุดหนุนสินค้าของเขาด้วยนะครับ
เด็กเขาก็ได้ใช้สิ่งของเหล่านี้ด้วยนะ

การสร้างอาชีพให้ชาวเขาเอ่อชาวเผ่ามานินะครับครับ